เป็นกลิ่นโชยความรักมาค่ะ

เขาไปจีบสาวกลางกองถ่าย
คือเขาไปถ่ายหนังเรื่องแถวตรงแซ่บอีหลีคุณผู้ชม

ที่เล่นเป็นครูแก้วนะคะคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
คือน่ารักมากนะคะก็คือไม่เชื่อเราก็เลยตามไปดูถึงกองค่ะ
คือเรื่องนี้คุณแซคชุมแพรรับบทเป็นคุณครูฝึกสอนเนี่ยเขาคู่กับน้องนโมคนนี้แหละค่ะ
แล้วก็อยู่โรงเรียนประถมชั้นเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ด้วยความที่หนุ่มแจ๊คเป็นคนชอบแบบชอบหยอดชอบปล่อยมุกพูดตลกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำเอาสาวนโมถึงกับเขินม้วนอายไม่เป็นท่าเลยค่ะ
แถมตอนที่ดิฉันสัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์วงรวมทั้งหมดเลย
ถามตรงกลางวงเลย ตาแซกเพิ่นจีบอยู่บ่หยอกหรือจีบ
คือมีคนหนึ่งตูมตามเขาเล่นเรื่องนี้ด้วยบอกว่าจีบครับ
มันเป็นแบบโป๊ะแตกเงี้ยคุณผู้ชมอะไปฟังจังหวะนั้นเลยดีกว่าว่ามันโป๊ะแตกได้ไง
จีบจริงหรือเปล่าแซคอะจัดไปเลยจ้า
เป็นครูครูโชคเป็นครูฝึกสอน
แซคค่ะแซคทั้งวันเลย เอาอย่าให้เราพูดคุณพูดมันพูดไม่ได้ค่ะพี่ ทำไมล่ะครับ
แจ็คหยอกหรือจีบ จีบครับจีบครับ

คือตาแซคเขาชอบมีประสบการณ์เรื่องความลับแบบพูดภาษาวัยรุ่นบงไง

คือไม่ค่อยเลิศจากความรักที่ผ่านมา

แต่ว่าก็น่ารักเนี่ยแหละค่ะติดตามผลงานนะจ๊ะ